เวอร์
คุณเมจิอโนมา ดาราและนางแบบชื่อดัง
ที่ผันตัวเองมาเป็นผู้นำเทรนด์
การออกกำลังกายและดูแลเรื่องอาหารสุขภาพ

ไม่กระดกอย่างนั้นล่ะ ทำไมอะ ทำไมพี่ก้าวทำอย่างนี้คะ
เดี๋ยวเราจะต้องมาเท รวม พี่กาวเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า มันอร่อยมากเลยอะ
เดี๋ยวพวกเราต้องติดกันทั้งคู่แน่เลยค่ะเสด็จแม่
ไข้หวัดใหญ่คุณแม่ไม่กลัวกลัวเป็นไวรัสตับเลย

วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะก็คือในช่วงสวยแซ่บเวอร์เนี่ยที่ผ่านมา
อาจารย์เมจิก็แนะนำเราเหนื่อยมากเลยแล้วก็ได้เอาตะคิวออกจากร่างแม่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยมันต้องดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย
ใช่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
วันนี้เนี่ยมีอาหารสุขภาพที่น้องเมจิมาแนะนำเราด้วย
ใช่ค่ะอาหารวันนี้คือจริงแล้วแม่จิเรียกได้ว่า เมจิกำลังมองว่าไม่ใช่ว่าดีที่สุดต้องกินแล้วผอมนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิด

แล้วก็บางคนเนี่ยพอไม่มีเวลาปุ๊บก็ไม่กินอาหารเช้าเลย
มันก็จะทำให้อดอาหารแต่จริงแล้วเนี่ยอาหารมื้อแรกดีที่สุด
วันนี้แม่จิก็เลยมีไข่เป็นแทนโปรตีนแล้วก็มันหวานเนี่ยแทนคาร์โบไฮเดร

แล้วก็ขอแนะนำว่าต้องเป็นธรรมชาติ
นึกว่าจะเอาไว้ให้ลูกกาวล้าง อ๋อ อันนั้นไว้ไว้อีกอีก อีกช่วงหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่ง
วิธีง่ายเลยนะคะไข่เนี่ยเวลาเรานับนะคะไข่ขาวเนี่ยหนึ่งฟองเราต้องเอาไข่แดงออก
เพราะว่าไข่แดงจริงแล้ววันหนึ่งอนุญาตให้กินได้แค่วันละสามฟอง
ไม่ว่าจะวัยอะไรก็ตามใช่ไหมคะ
จริงแล้วบางคนอาจจะมากแต่ว่าเอาน้อยไว้ก่อนดีกว่า

เพราะว่าไข่เนี่ยมันมีคอเรสเตอรอลแต่ว่ามันก็มีพลังงาน
ถ้าเกิดเรากินมากก็อาจจะทำให้พลังงานเกินสะสมไขมันได้
ค่ะวันนี้แม่จิก็เลยจะใช้ไข่แดงแค่ หนึ่ง สาม

อันนี้ก็คือเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ
แล้วก็อันนี้วิธีการนับอันนี้ก็คือโปรตีนนี่สี่กรัมแล้ว

อันนี้คือสี่หนึ่งสี่แล้วนะ

ไม่เป็นไรเพราะจริงจริงแล้วร่างกายเราอะ
มื้อหนึ่งควรจะได้โปรตีนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม
หรือถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยสี่สิบกรัม
ก็คือมันหวานนะคะเมจิขอ
ปกติเราเนี่ยเมจิจะกินมันหวานประมาณสักร้อยห้าสิบกรัมแต่กะง่ายๆ

ก็คือแค่ประมาณนี้ก็หนึ่งลูกเนี่ยก็พอดีละนะคะ
อย่างนี้เราไม่ปั่นได้ไหมคะเราทานเลยได้ไหม
แต่ว่าตอนนี้เราจะมาทำเป็นเหมือนแบบเป็นสมูตตี้

ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดคนที่อยากจะได้แบบเหนียว
เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมูตตี้หนืด

แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบได้เป็นน้ำ

เรากำลังจะกินไข่ต้มปั่น

ไข่ต้มแล้วก็มันหวานแล้วก็

ถ้าใครเป็นนักออกกำลังกายให้กินก่อนหรือหลังก็ได้

มันก็จุกต่อให้เป็นน้ำของเหลวก็ตาม

ปั่นกัน อืม ปั่น
ไม่เคยเลยชีวิตเคยกินแต่น้ำผลไม้ปั่น
ใช่ค่ะไข่มันก็เป็นโปรตีนเราก็ได้พลังงานทั้งสามอย่างเลยค่ะ
แต่ว่าเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนแบบนี้เลย

ลองชิมหน่อยซิเหมือนตอนเด็กที่พ่อทำให้ทานเลย
พ่อ พ่อปั่น แม่จิล้างมือแล้วนะคะ ใครให้กิน
ปั่นไข่ให้กิน เพราะว่าจริงแล้วมันอาจจะมีกลิ่นคาว
ไข่บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าลองดูมันจะมีกลิ่นมะพร้าวด้วย
ลองชิมลองชิม อืม แปลกมาก อืมมันจะเหมือนจริงๆรสชาติมันจะไปทางมันมากกว่า
คุณพี่รู้สูตรแล้วปั่นกินเฉพาะอย่างนี้มันสามมื้อเลยได้ไหม
ได้ค่ะถ้าเกิดไม่เบื่อซะก่อน ก่อนนอน
ก่อนนอนเนี่ยถ้าเกิดก่อนนอนมาจิขอแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นอโวคาโดหนึ่งลูก

เพราะว่าสูตรของแม่จิจะเป็นอย่างนี้ค่ะก่อนกลางวันให้กินค้า
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไขมันเลยเนี่ยสมองเราจะแห้งผิวเราจะไม่สวย
เพราะว่าผิวเราต้องใช้ไขมันในการบำรุง
นะก็คือจริงแล้วยังไงคุณผู้ชมนะ
ก็คือวันนี้ได้ได้รับความรู้
แต่ว่ากาโอเคนะ มันมีความหวานของตัวมันช่วย

คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูไม่ทันเปิดมาปุ๊บดูไม่ทัน
ก็จะมีวิธีการออกกำลังกายง่ายสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ
ทำอยู่ที่บ้านก็ได้แล้วก็มีอาหารอันนี้เลย

ต้องบอกวันนี้สุดยอดจริงคุณแม่มีกำลังใจมากเลยนะคะ
ในการดูแลตัวเองขึ้นต้องบอกว่าทำที่ไหนก็ได้
เข้าของเครื่องใช้ที่บ้านมีประโยชน์

ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะสมัยนี้เนี่ยแม่บ้านยุคใหม่เขาไม่มีแล้ว

เขาก็ต้องบอกว่าหุ่นเสียจะได้สามีรักสามีหลง
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเรา เหมือนน้องเมจิ

เราเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปแบบติดต่อกับอาจารย์เมจิทางไหนได้คะ
เรื่องของหลักการกินเทคนิคแรงบันดาลใจ
ใช่ก็คือเหมือนเมจิกเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเจอทุกอย่างหมดเลย
ต้องบอกเมจิทำอย่างนี้ได้บุญเนอะ

แล้วก็ได้รู้ช่องทางดีที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น

ถึงเวลาจะหมดนะคะแต่ความสนุกของเรานะคะ
ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ต่อเลยนะคะ

สแตนบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

กลับมาเจอกันใหม่นะคะในเวลาดีแบบนี้กับรายการ
แม่บ้านประจัญบานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ชนแก้ สวัสดีค่ะ
ชนชนชน อะ เชียร์ อร่อยไหม
เราลองเดิงนับนะคะขึ้นไม่สุดนะคะแต่ลงให้ตึงให้สุดนะคะ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เซตเดียวพอแล้วเซตเดียวเซตเดียว ทีนี้จริงๆต้องไปต่อ